อย่างที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับเรื่องของยาแล้วก็เวชพันธุ์เนี่ยนะฮะ
วันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศก
ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า
บอกว่าที่ประชุมสบคนะฮะสบคนะตอนนี้เป็นชื่อย่อของศูนย์โควิดนะ
ได้จัดการกำหนดระเบียบปฏิบัติผ่อนปลนการจัดซื้อจัดจ้าง
สำหรับการรักษาโรคโควิดสิบเก้าโดยไม่กำหนดวงเงิน
เพื่อปลดล็อกให้สามารถจัดซื้อจัดหาเวชพันธุ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์กันได้
เพื่อไม่ให้ขาดแคลน โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรีได้ให้ความสำคัญ
เรื่องการจัดหายาและเวชพันธ์ทางการแพทย์สั่งการให้กรมบัญชีกลาง
สำนักงานอาหารและยาหรือออยองค์การเพศรัชกรรมของกระทรวงสาธารณสุข
อำนวยความสะดวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ไม่ใช่ยา
นำเข้ามาได้อย่างถูกต้องจากจีนและญี่ปุ่นซึ่งทั้งสามหน่วยงานนี้ได้มีมติ
ให้จัดซื้อจัดจ้างพัสดุสำหรับป้องกันควบคุมหรือรักษาโรคโควิด สิบเก้า ทุกวงเงิน
บุคลากรทางการแพทย์ใช้ในการป้องกันการติดเชื้ออย่างละสี่แสนชุดแล้วนะฮะ
นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
รับว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์บางอย่างก็มีไม่มากพอต่อปริมาณการใช้ของบุคลากรทางการแพทย์
ส่วนการผลิตในไทยตอนนี้มีเพียงโรงงานเดียวซึ่งขอต่อรองจากเดิม
เคยส่งให้กระทรวงสาธารณสุขเดือนละหนึ่งแสนชิ้นให้เพิ่มเป็นสองแสนชิ้น
ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้มีมากพอกับความต้องการ
แต่ว่ามันมีมากพอในการในแง่ของประสิทธิภาพในการในการที่เราจัดมาให้
แต่ว่าขณะนี้เราก็มีการพูดคุยกันในทุกระดับ
ส่วนการบริจาคนี่ถ้าถ้าสามารถบริจาคได้ก็ก็ต้องขอบคุณว่าเป็นการช่วยเหลืออีกทางหนึ่ง
นายแพทย์อนุพงศ์สุจริยากุลผู้ทรงคุณวุฒิกระทรวงสาธารณสุข
บอกถึงกรณีที่หลายโรงพยาบาลตอนนี้ยังประกาศขอรับบริจาคหน้ากากอนามัย
เวชพันธุ์ให้กับโรงพยาบาลทุกสังกัด ซึ่งจัดไปตามความเหมาะสม
และได้ทยอยส่งให้แล้วแต่ส่วนการขอรับบริจาคทางโรงพยาบาลสามารถดำเนินการได้นะครับ
ตามจิตศรัทธาของประชาชนซึ่งไม่ได้หมายความว่าขณะนี้ของไม่พอ
แต่การบริจาคจะทำให้โรงพยาบาลมีสำรองเอาไว้ใช้หรือว่ามีเพิ่มขึ้น
ทีนี้เรื่องของไข่ไก่ราคาแพงนะครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างราคาไข่ช่วงนี้แพงไหมหรือว่าหาได้หรือเปล่านะครับ
ล่าสุดนะครับ นางนฤมลพินโยสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายรัฐมนตรีบอกว่านายรัฐมนตรีได้สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเร่งตรวจสอบหาสาเหตุตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของไข่ไก่แพงที่มาแพงในช่วงเวลานี้
เพราะว่าการไปไล่จับผู้ค้ารายย่อย ที่เขาขายเพิ่มขายแพงจะราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่รัฐบาลมองว่าอาจไม่ใช่การแก้ไขปัญหาที่ถูกจุด
แต่ก็เตือนไปถึงกลุ่มฉวยโอกาสขึ้นราคานะครับว่าต้องเห็นใจประชาชนในสถานการณ์แบบนี้ด้วยไม่ควรมาเอาเปรียบกัน
คุณผู้ชมคะและหลายโรงพยาบาลนะคะที่อาจจะเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็ก
เครื่องไม้เครื่องมืออาจจะไม่เพียงพอครับแต่ทุกแห่งเขาก็ต้องพยายามให้มันปลอดภัยให้มากที่สุด
อยากให้คุณผู้ชมไปดูภาพนี้ค่ะ
นี่ฝาชีนะคะและฝาชีจริง

คือโรงพยาบาลแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โพสต์ภาพผู้ป่วยที่ไปนอนรักษาอยู่แล้วก็มีถุงพลาสติกแล้วก็เอาฝาชีมาคลุม ครับ
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าห้องฉุกเฉินแคบงบจำกัดเพื่อไม่ให้เชื้อมันฟุ้งกระจายเราทำได้ดีที่สุดคงประมาณนี้
โอ้โหโพสต์นี้คนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากค่ะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับในแพทย์กิติพงศ์ธีคพุทธเป็นคุณหมอประจำโรงพยาบาลแม่ออนแล้วก็เป็นเจ้าของโพสต์นะคะ
คุณหมอก็บอกกับทีมข่าวของเราว่าสาเหตุที่ต้องเอาถุงพลาสติกเอาฝาชีมาครอบศีรษะผู้ป่วยเพราะว่าผู้ป่วยต้องพ่นยา

ห้องฉุกเฉินมีแค่สามเตียง
ดังนั้นถ้าพ่นยาปุ๊บโอ้โหมันฟุ้ง
มันฟุ้งไปทั่วห้องเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของโรคโควิดสิบเก้าได้
ไอเดียแบบคิดขึ้นมาได้ว่าเอองั้นเราลองดูแบบนี้ไหม
เพื่อช่วยป้องกันเอาไว้ก่อนในเบื้องต้น
การพ่นยาแต่ละครั้งจริงมันมียิ่งช่วงนี้นะครับมันมีความเสี่ยง
ที่คุณยายมีโอกาสไปติดเชื้อจากคนอื่นก็ได้อาจจะมีลูกหลาน
หรือใครที่กลับมาแล้วก็ทีนี้ยายอาจจะได้รับเชื้อมาแล้วทีนี้
การที่เราพ่นยาในห้องฉุกเฉินเนี่ยซึ่งห้องฉุกเฉินจริงของเรามีแค่
ก็ การพ่นยาในห้องฉุกเฉินเนี่ยมันก็สะดวกกับ
ที่เราทำเนี่ยก็คือพยายามเหมือนกับเป็นห้องกั้นไว้เล็กแต่ว่า
เนื่องด้วยงบประมาณแล้วก็ตอนนั้นมันค่อนข้างฉุกเฉินมาก
แล้วก็พยายามเหมือน ดี ไอ วาย พยายามคิดที่เราทำกันเองประมาณนี้
คุณหมอกิติพงศ์ก็เลยพาทีมข่าวของเราไปดูค่ะจุดคัดกรองผู้ป่วยทางเดินหายใจ
เขาใช้ลานจอดรถนะคะครับลานจอดรถหน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
นี่ค่ะแล้วก็กั้นเป็นพื้นที่ตรวจคัดกรองผู้ป่วย
มีพลาสติกเป็นแผ่นใสมากั้นเป็นฉาก
เวลาซักประวัติผู้ป่วยป้องกันสารคัดหลัง
อาจจะแบบกระดงกระเด็นอะไรใส่กันนะคะเตียงค่ะเตียงก็ใช้ท่อ พี วี ซี สีฟ้าฟ้าค่ะ
ครับแล้วก็มีนี่นี่เห็นไหมคะแล้วมีพลาสติกคลุม
เพื่อใช้สำหรับการพ่นยาแล้วก็ป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ด้วย
เพราะอุปกรณ์ไม่พอคุณหมอบอกไม่พอจริง
ต้องทำแบบนี้กันอะทำแบบนี้กันไปก่อนครับ
ท่อพีวีซีเอยฝาชงฝาชีมีความหมายเลยอะเนี่ย
อำเภอวังสะพุง ก็มีการเอาต้นกระเพรา มาแขวนหน้าบ้าน
กระเพราเหรอฮะ ที่ทำกับข้าวผัดกระเพราเนี่ย แต่แห้งเลยเนี่ย ใช่นี่ ใช่พูดแล้วหิวเลย
แต่ชาวบ้านบอกว่าที่แขวนแบบนี้เป็นความเชื่อของเขา ว่าปัดเป่าโรคร้ายโดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า ได้ ครับ
อ๋อเหรอ เป็นความเชื่อนะคะ ในลันดอกพุทธาอายุหกสิบห้าปีบอกว่าสาเหตุก็คือ
พระอาจารย์นวยซึ่งจำพรรษาอยู่ที่วัดเวลุ และชาวบ้านเคารพนับถือมาก ครับ
ฝันว่า หลวงปู่ มาเข้าฝันหลวงปู่ชอบฐานสโมมาเข้าฝัน
บอกว่าให้เอาต้นกระเพรามาแขวนหน้าบ้านนะปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ
และป้องกันการระบาดของโรคโควิดสิบเก้าชาวบ้านก็บอกว่า
ก็เป็นความเชื่อที่มันไม่ได้เสียหายอะไร ก็เลยลองทำดู ครับ อืม

ครับ ก็เลยให้เอานี่นะต้นกะเพรามาแขวน หน้าบ้านให้ลุกให้ไผ่ออกจากไป อ๋อ ครับ คือให้เอาต้นกะเพรามา
ก็เหมือนเวลาหมู่บ้านที่เจอผีแม่ม่าย
ก็เอาเสือสีแดงผ้าแดงมาผูก อ่าอันนี้ก็ไปแขวนต้นกะเพราใช่ไหม
ใช่ เอาไปผัดกินด้วยนะฮะอย่าลืมฮะ ใช่
จะช่วยสุขภาพได้ด้วยนะ ถูกต้องฮะ สมุนไพรไทย